คุณผู้ชมครับเรามาดูตัวเลขที่น่าตกใจเหมือนกัน
ก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
นี่ครับตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่เกือบจะ สองหมื่นห้าพัน รายแล้ว
อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง ราย เยอะกว่าเมื่อวานนะครับ

เยอะกว่าเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับ
เมื่อวานอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่า

ส่วนอีกตัวเลขหนึ่งช่องสีน้ำตาลเข้มเนี่ยฮะ
ผู้เสียชีวิตคุณบวกไปสี่สิบเอ็ดศพ
แล้วก็ยังมีตัวเลขที่ติดเชื้อสะสมในบ้านเราสองล้านแปดนะครับ
แล้วก็ตัวเลขของผู้รักษาหายแล้วเนี่ย
แต่คุณคิดดูว่าถ้าเอาไปเปรียบเทียบผู้รักษาหายแล้ว

ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่นะคุณนะจะสองแสนแล้วนะครับ
ก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบ ราย
แล้วคุณดูสิอาการหนักเนี่ยคือก็จะไปแตะพันแล้วนะ เออเก้าร้อยสามสิบเอ็ด

ใส่ท่อช่วยหายใจอีกสองร้อยห้าสิบสี่ราย
แต่ก่อนนะช่วงที่สถานการณ์โควิดดีขึ้น
คุณผู้ชมจะได้เห็นผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอยู่
กับผู้ที่หายป่วยรายวันตัวเลขมันจะพอกัน
ใช่ค่ะบางวันนะคนรักษาหายมากกว่าคนที่รักษาอยู่ด้วยซ้ำ
แต่เนี่ยเห็นเรารายงานเรื่องตัวเลขกันทุกวันทุกวันเนี่ย
ต่อไปจะไม่มีรายงานตัวเลขแล้วเหรอคะ

ถ้าเราฟังจากประหลัดสอทจะไม่รายงานตัวเลขจริงเหรอ?
น่ะสิเพราะว่าทางด้านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย
หลังจากนี้นะอาจจะไม่มีการรายงานผลติดเชื้อแล้ว
อาจจะนะใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเขาจะไปเน้น
การติดตามการรายงานผลผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงเพราะอะไร
คือหมายความว่าเป็นคนที่อาการค่อนข้างหนักนะ
จะไปเน้นแนวทางการควบคุมการระบาดแล้วก็การรักษา
ตอนนี้ค่ะประหลัดบอกว่าผู้ติดเชื้อที่ไม่ได้แสดงอาการ
แล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษาคือเอาง่ายกักตัวที่บ้าน
ดูแลตัวเองที่บ้านโฮมไอโซเลชั่นอยู่ที่ศูนย์พักคอย
Community Isolation เนี่ยมีมากกว่าร้อยละหกสิบนะคะ
ส่วนกลุ่มที่อาการแบบเริ่มหนักเนี่ยอย่างสีเหลืองสีแดงเนี่ย
มีประมาณเจ็ดร้อยรายแล้วระบบการรักษาเนี่ยยังยอมรับได้

เพราะว่าเป็นคนละระบบแล้วก็มีการรักษาที่ต่างกัน
บางคนนะเป็นผู้ติดเชื้อเขาตรวจทั้งสองแบบเลย
ดังนั้นเวลาเอามารวมกันเนี่ยข้อมูลมันจะซับซ้อนมันจะซ้ำกัน
จะใช้กับกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาล

แล้วทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยนะคะก็เตรียมแผนประกาศโควิด สิบเก้า
กลายเป็นโรคประจำถิ่นในสี่เดือนค่ะ
เดี๋ยวจะต้องประเมินความรุนแรงของโรคก่อน
แล้วก็ดูอัตราการเสียชีวิตว่ามีการลดต่ำลงไหมด้วยนะคะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องประกัน

แล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อยู่รักษาตัวที่บ้านเนี่ยมันเคลมประกันไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลออกมาไงคะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมต้องฟังดี
เพราะอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเปิดเผยแล้วนะคะ
ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขทำหนังสือไปถึงทางคอปภแล้ว
บอกว่าคนที่ติดโควิดต่อให้รักษาตัวที่บ้าน
ก็สามารถเคลมประกันได้เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ป่วยในเหมือนกัน

ใช่ค่ะถือว่ายังอยู่ในช่วงระยะที่แพร่เชื้อ
มีความจำเป็นต้องแยกจากผู้ป่วยคนอื่น
ดังนั้นการที่อยู่ที่บ้านก็เหมือนกับอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
อันนี้คือสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ชี้แจงมา
ใช่ค่ะแล้วก็ขอให้ทางคอปภรับทราบถึงสถานการณ์
สมาคมประกันชีวิตไทยแถลงการกับสมาชิก
ในการพิจารณาเรื่องเงื่อนไขการจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าชดเชย
แล้วก็เงื่อนไขที่บริษัทประกันภัยจะกำหนดในอนาคต
ไม่ให้เกิดผลกระทบกับผู้ป่วยแล้วก็สิทธิประโยชน์อื่น
ตาม ตามกรมธรรม์ประกันภัยด้วยนะคะครับ